คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมมีพี่น้องไหมคะ

ที่ถามแบบนี้เพราะอะไรอยากรู้
ข่าวที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่น้อง

มีพี่อีกสองคนก็มีทะเลาะบ้างแต่ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะ
ทะเลาะกันปกติใช่ไหมตามภาษาพี่น้องเถียงกันบ้าง
แต่เหตุการณ์นี้เนี่ยถึงขั้นเอาเก้าอี้ฟาดพี่สาว
จนพี่สาวกระดูกแตกเลยอะถามว่าเพราะอะไรอะ

แม่ใช้ให้ไปส่งแม่หน่อยเดี๋ยวแม่จะไปทำธุระที่ธนาคาร
พี่สาวใช้เอ้ยน้องไปส่งหลานไปโรงเรียนให้หน่อย

จังเลยไม่เคยถามก่อนว่าว่างไหม
อยู่ดีก็มาใช้ใช้กันเนี่ยเอาเก้าอี้ฟาดพี่สาวจะเอามีดแทงด้วยค่ะ

คุณผู้ชมอันนี้คือซูมให้เห็น
ครับพี่สาวนะกับน้องชายที่ทะเลาะกัน

เด็กสามขวบเด็กหนึ่งขวบเห็นเหตุการณ์นี้ด้วย

ใช่เพราะว่าสามขวบกับหนึ่งขวบเป็นลูกของพี่สาวค่ะ

ห้าสิบสอง เห็นเก้าอี้พลาสติกแดงๆเมื่อกี้ป่ะ

ใช่แต่พี่สาวพูดกลับไปไงกูจะแจ้งความ
เท่านั้นแหละน้องโมโหเดินกลับมาเอาไม้กวาดมากระหน่ำตีอีก
เก้าอี้ไม่พอเศษเก้าอี้นู้นกระเด็นอยู่ที่พื้นอยู่ตรงนู้นอยู่เลยค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้เสียงร้องของเด็กสามขวบกับหนึ่งขวบที่อยู่ในเปรย์
ตกใจสินี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วังเหนือของลำปางนะคะ
แล้วฝั่งพี่สาวเนี่ยก็แน่นอนค่ะเอาเอกสารไปยื่น
เอกสารทางคดีไปยื่นที่สำนักงานอัยการจังหวัดลำปาง แล้วพี่บอกว่าพี่ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยน้องแท้เลยสี่สิบเก้าปีเนี่ย
คือพี่สาวเล่าให้ฟังแบบนี้ใช้น้องว่าเอ้ยไปส่งหลานหน่อยสิ
คือไปส่งลูกพี่สาวหน่อยไปส่งที่โรงเรียนทีแล้วสักแป๊บนึงนะ
แม่ก็มาบอกให้น้องชายน่ะ ไปส่งที่ธนาคาร หน่อย เดี๋ยวแม่จะไป สแกนหน้าทำ บัตรคนจนนะลูก นะ ปีนอนหมอนมาได้เป็นซาว กว่าวันเนาะ คือตะแคง ข้างนี้จะ
น้องชายไม่พอใจมีธุระเนี่ยจะใช้ใช้กันเนี่ย
เคยถามมาก่อนเปล่าว่าว่างไหม หลังจากนั้นค่ะน้องชายกับพี่สาวก็ทะเลาะกัน
แล้วมันก็เป็นไปตามคลิปเลยคุณผู้ชม ที่บอกไงว่าไม่ใช่แค่เก้าอี้ฟาดไม่
กวาดฟาดน้องชายจะเอามีดมาทำร้ายพี่สาว
แต่สามีของพี่สาวมาเห็นไงแล้วก็ห้ามเอาไว้ก่อน
ถามว่าพี่สาวเป็นยังไงบ้างอะกระดูกแขนซ้ายแตกค่ะ
แล้วก็มีแผลตามเนื้อตามตัวเนี่ยต้องเข้าเฝือกอยู่แบบนี้นะคะ
แล้วพี่บอกด้วยนะว่าหลังจากที่น้องทำฉันเนี่ยน้องไม่ได้รู้สึกผิดนะ
ไม่ได้มาขอโทษด้วยแต่น้องบอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้ตาย โอ้ย
พี่ก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยยอมไม่ได้แล้วไหม
ก็ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะนักข่าวของเราเนี่ย
ก็ต้องไปถามทางฝั่งน้องด้วยเพราะว่าเราคุยกับพี่สาวแล้วใช่ไหม
ดีดีฟังความสองข้าง ใช่ไปที่บ้านของน้อง
ปรากฏว่าน้องน้องจะคุยด้วยไหมเอาลองดูตอนที่นักข่าวพยายามตะโกนถามน้องชายค่ะ
เรื่องแค่นี้เอาไทยรัฐมาเหรอ ไปคุยสักหน่อยเหรอเจ้า

ได้ยินไหม น้องอะปิดประตูใส่แล้วก็ตะโกนบอกว่าเรื่องแค่นี้เอาไทยรัฐมาเลยเหรอ อ๋อ
พอรู้ว่านักข่าวไทยรัฐมาแล้วนักข่าวก็พยายามถามไม่คุยกันหน่อยเหรอ
ไปคุยที่ศาล ใช่ค่ะชาวบ้านอะที่เขาอยู่แถวนี้เขาบอกว่าอ๋อ
พี่น้องคู่นี้นะก็ไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่อะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวบ้านเขาไม่รู้หรอกว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
แต่เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีพี่น้องทะเลาะกันเนี่ยพี่น้องคู่นี้นะ
ทีนี้ค่ะทางอายการเองนัดฝั่งน้องชายส่งฟ้อง สิบสอง เมษา
ก็คือวันพรุ่งนี้ก็เรื่องข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นค่ะ
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายแล้วก็ใจพี่สาวโดนเยอะเลย
จนแบบกระดูกแตกแบบนี้นะคะ นี่เข้าเฝือกเลยเนี่ย

พี่น้องทะเลาะกันจากการที่พี่ใช้น้องให้ไปส่งหลานไปโรงเรียน
แม่ใช้ให้ไปส่งที่ธนาคารเนี่ย ถ้าดูแล้วเนี่ย
นะคือเฉพาะวันนั้นที่แค่นั้นแต่เราก็ไม่รู้เราคนนอก
ปมที่ผ่านมา ก่อน หน้า เออไม่รู้มีอะไรกัน
อาจจะโดนมาเยอะอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ อ้าวเดี๋ยวรอฟังรอฟัง